มาก่อนได้ก่อน มีเวลาก่อนในการจะคำนวณนะคะ มาก่อนได้ก่อน
หลายวันก่อนที่จะถึงการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
แต่วันนี้เราก็มีเรื่องราวความเชื่อทยอยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนแล้วนะคะ
ไปดูกันก่อนเลยค่ะที่อาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
มีประชาชนทยอยกันมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปู่ฤษีพรหมเมษ
กุมารเจ้าสัวเหงเทพทันใจ
ใครได้โชคลาภเขาก็นำเอาของมาแก้บนกันล่ะค่ะ
ประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเด็กเล่น
แก้บนกันเสร็จก็เดินเวียนมาส่องอ่างน้ำมนต์กันเนี่ยนะคะ
เพื่อมาดูเลขโสรสสรตะที่ลอยอยู่เหนือน้ำในอ่างน้ำมนต์
งวดนี้มีเลขเยอะเลยอย่างที่เห็นนะ
ใครจะเลือกจับคู่เลขไหนไปเสี่ยงโชคอันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ
มีการซูมจับคู่ให้ จับคู่จับคู่
เออคุณผู้ชมต่อกันที่วัดเพตราสุขารมนะคะ
ในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ที่นี่เขามีงานสวดพระอภิธรรมศพทวดห้าแผ่นดินค่ะ
คุณทวดเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกก็มีข้าราชการมีญาติพี่น้องร่วมงานกันคัดคับคั่งเลยนะคะ
เป็นที่รักของบรรดาเพื่อนสมาชิกมาก
ร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมออารมณ์ดีด้วย
ก็เลยนี่แหละค่ะไหนมาร่วมงานศพแล้ว
แม่ขอตัวเลขอายุทวดเอื้อนไปหน่อยแล้วกัน

ไปเรื่องสัตว์กันบ้างสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านเนี่ยนะ
อาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
จุดท่ายางพร้อมอุปกรณ์จับงูครบมือเลย
พากันไปที่บ้านเลขที่สี่สามเก้าหมู่เจ็ด
ที่ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชค่ะ
หลังจากที่นายวิรัติพรมทองอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านแจ้งเหตุว่ามีงูจงอางตัวใหญ่
เนี่ยเลื้อยมาแล้วมาซุกอยู่ข้างที่นอนชั้นสองของบ้าน

กู้ภัยค่ะใช้ประสบการณ์การจับงูอย่างโชคชน

จากนั้นก็นำใส่ถุงดำนำขึ้นรถกู้ภัยทะเบียน
พอพึ่งดอเด็กสองศูนย์ศูนย์นครศรีธรรมราช

โดยงูจงอางตัวนี้เป็นตัวเมียค่ะ
ยาวถึงสี่เมตรเศษหนักสิบสามกิโลกรัม
เจ้าของบ้านเขาบอกว่างูจงอางตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะ
ในรอบสัปดาห์ที่เลื้อยเข้ามาในบ้านของเขา
ตัวแรกเป็นงูจงอางตัวเมียเลื้อยมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตัวแรกนี่ยาวห้าเมตรหนักสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่างูจงอางเนี่ยเป็นงูเจ้าที่น่าจะมาให้โชค
ก็นำเลขที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปคำนวณเสี่ยงโชคกันต่อไปนะคะ